สุขเขาประเมินเอาไว้แบบแย่ที่สุดนะ
ตอนนี้เราเกินในส่วนที่แย่ที่สุดไปแล้ว

โอ้โห เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนะ ค่ะ

จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่

ซึ่งมีรายงานเข้ามาในระบบหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้าราย
ถ้าย้อนไปดูจำนวนผู้ติดเชื้อตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมานะครับ
จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากเมื่อ หก วันที่แล้วนับหนึ่งเลย
มกราคมมีผู้ติดเชื้อ สามพันสิบเอ็ด ราย
จากนั้นยอดผู้ติดเชื้อที่อยู่ในระดับนี้
ก็มันอยู่ประมาณนี้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่

เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อเริ่มขยับเพิ่มมากขึ้น
อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย และวันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูกราฟจะเห็นว่ามันชันขึ้น
ใช่ ฮะ เมื่อวานกับวันนี้ชันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นเกือบเท่าตัวในวันเดียว
ทำให้กระทรวงสาธารณสุขครับประกาศเพิ่มระดับการเตือน

โดยหลังจากนี้จะมีมาตรการต่างตามมามีอะไรบ้าง
ปิดสถานที่เสี่ยงที่จะแพร่โรค
งดกินดื่มในร้านอุ้ย

ชะลอการเดินทางไปต่างจังหวัด
และจำกัดการรวมกลุ่มต่าง
แต่ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์นะ

ฉีดวัคซีนป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด

ณวันนี้ต้องเดินไปให้ถึงสามเข็มให้ได้นะฮะ
เพราะว่าไอ้สายพันธุมิครอนมันติดง่ายซะละเกิน
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่แสดงอาการนะครับ

ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไง

อ้าวลองฟังท่านประหลัดว่าหน่อยฮะ

ซึ่ง ก็ลำบากนะครับ
ในระดับค่อนข้างรุนแรงครับจำเป็นจะต้องมีการควบคุมนะ
ให้โดยเร็วมากขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นสัญญาณที่จะให้ให้ท่านประชาชนทั้งหลาย
ก็ได้มีความตื่นตัวนะครับว่าขณะนี้เริ่มมีการระบาด

ไปดูกันหน่อยจำได้ไหมที่เขาเรียก
ฉากทัดฉากทัดสามฉาก
ตอนที่เขาจะก่อนปีใหม่ที่เขาประเมินกันเอาไว้นะ

เส้นสีเทาคือฉากทัศน์ที่ไม่อยากให้เป็นเลย
คือมีการติดเชื้อถึงวันละสามหมื่นรายฮะ
สีเทานะสีเทาดูนะนะครับ
แบบที่สองคือเส้นสีส้มฉากทัศน์แบบปานกลางคือ
ยอดของผู้ป่วยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน รายต่อวัน
แล้วแบบสีเขียวคือแบบนะฮะแบบดีที่สุดโลกสวย
ผู้ติดเชื้อจะอยู่ที่หมื่นรายนิด
แต่ที่น่าสนใจดูเส้นสีม่วงครับ
เส้นสีม่วงคือเส้นของสถานการณ์การแพร่ระบาดในขณะนี้
ล่าสุดพบว่าไอ้เส้นสีม่วงหรือจำนวนผู้ป่วยยืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า
มันเชิดหัวครับ เชิดมาก่อนเลย
ก่อนตั้งแต่แรกเลยสูงกว่าเส้นกราฟทั้งสามเส้น
หรือสามฉากทัศน์ที่กระทรวงสาธารณสุขประเมินไว้

มันเริ่มแรงแล้วมากกว่าที่ประเมินเอาไว้แล้ว
คือถ้ามันชันสูงขึ้นเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
ถ้าเรายังป้องกันไม่ดีสะท้อนกลับมามันอาจจะชันกว่าเส้นสีเทาและสูงกว่า
ก็คุณวรพรดูสิไอ้สีม่วงมันทำท่าจะเชิดหัวแล้วนะ มันเชิดแล้วอะ

ค่ะนั่น หมายความว่าคือมันมันเลวร้ายกว่าสถานการณ์เลวร้ายที่สุดคุณ
ที่มีการทำนายเอาไว้ นะคะ ครับ แต่นี่คือการประเมินนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านคาดการณ์ว่าอีก เจ็ดถึงสิบ วันแล้วก็
เราจะได้เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดในช่วงปีใหม่นะฮะที่เกิดขึ้น
จะปิดกิจกรรมกิจการอะไรบ้างท่านบอกเดี๋ยวรอดูก่อน
แต่ที่แน่คือการจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์
ส่วนจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่นั้นท่านบอกยังตอบไม่ได้นะ
แต่ท่านบอกว่าอะไรก็ไม่มีค่าไปกว่าชีวิตของประชาชนนะครับ
ไปดูความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยกันบ้าง
เลขาธิการสปสชบอกว่าเตรียมสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์
รองรับผู้ป่วยไว้แล้วนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายสามร้อยคน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้มีผู้ป่วยโทรเข้ามาในระบบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า คน
ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีโรคประจำตัวก็คุณก็รักษาที่บ้าน
ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวเป็นผู้สูงอายุอันนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ควรจะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ค่ะสถานการณ์ล่าสุดของโควิด สิบเก้า หลังปีใหม่
อย่างที่เราจับตาดูแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความกังวลกับเรื่องนี้กันด้วยนะคะเพราะว่า